เดินทางมาถึงเนี่ยนะคะก็ถูกรวบคาสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ
คือเธอเลื่อนไฟล์ทที่แรกจะกลับมาช่วงต้นเดือนมิถุนา
แต่ปรากฏว่ากลับมาเป็นห้ามิถุนาตอนบ่ายโมงสี่
แล้วก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิตอนตีห้าห้าสิบห้านาทีค่ะเนี่ย

ก็มีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองมารับตัวพร้อมกับหมายจับ
แล้วก็มีการนำตัวคุณแอนนาไปที่สอนอทองหล่อ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันช่อกงประชาชน
แล้วก็ร่วมกันเล่นพนันสลากกินรวบนะคะ
ร่วมกันทุจริตโดยหลอกลวงนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จด้วย
ทีนี้พอมาถึงที่สอนอทองหล่อค่ะ
คุณพุดเดิ้ลเพื่อนสนิทก็ไปถาม
คุณแอนนาแค่ตอบสั้นนะว่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวออกมา

เนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่พูดสั้นสื่อก็ไปรุมล้อม
หลังจากนั้นก็เข้าไปในห้องสอบสวนนะคะ

ของคุณแอนนาเนี่ยก็คือทนายอาคมคงสวัสดิ์นะคะ
บอกว่าตั้งแต่ที่แอนนาลงเครื่องแล้วก็ถูกคุมตัว
ตัวทนายอาคมยังไม่ได้คุยอะไรกับคุณแอนนาเลย
แต่ก็เตรียมวงเงินประกันตัวนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
แต่ว่านอกจากคุณแอนนาจะถูกควบคุมตัวแล้วนะ
เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์อะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าเธอโพสต์ไว้แบบนี้ครับบอกว่า
สิทธิของผู้ต้องหาไม่มีอยู่จริง
โดนตมถ่ายรูปถ่ายคลิปตั้งแต่นาทีที่ลงเครื่อง
ใช่ ใช่ เนี่ยสิ่งที่เธอโพสต์ไว้นะฮะ ล่าสุดเนี่ยทนายเดชา
ก็มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมาย
หลังจากที่คุณแอนนาโพสต์บอกว่าแฮชแท็ก
คดีแอนนาสิทธิผู้ต้องหามีอยู่จริงหรือไม่
เป็นการประจานหรือไม่ก็ตามประมวลกฎหมายความอาญาอะไรต่างนะฮะ
ซึ่งระบุสิทธิ์ของผู้ต้องหาไว้ชัดเจนนะครับ
แล้วก็บอกว่าการจับกลุ่มต้องใช้วิธีการที่เหมาะสม
พฤติการแห่งเรื่องในการจับนั้นต้องไม่ประจานตามมาตราแปดสิบสี่
เมื่อจับแล้วต้องเอาตัวไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนทันทีนะครับ
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพอย่างชัดเจนของผู้ต้องหาด้วยนะฮะ
สันนิษฐานว่าผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์
กว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะฮะ
แล้วก็มีการทิ้งท้ายบอกว่าในคดีอาญานั้น
ผู้กระทำความผิดนะฮะ ยังเป็นเหมือนผู้บริสุทธิ์อยู่
ต้องปฏิบัติต่อผู้ต้องหาเหมือนผู้ที่ไม่ได้กระทำความผิดก่อน
ใช่นี่ทนายเดชาก็ให้ความรู้เรื่องนี้หน่อยนะฮะ
แล้วก็คุณแอนนาก็มีการแชร์นะแล้วก็บอกขอบพระคุณคุณอานะคะ
ขอบคุณทนายเดชานะคะ ใช่นะครับ